ตำรวจตามแกะบรอยก่อนจะรวบตัวคนร้าย
ที่ขับรถเก๋งตระเวนก่อเหตุ
ขโมยของภายในบ้านพักนะครับที่จังหวัดอุดรธานี ก็ลักทรัพย์ไปทั้งนาฬิการูทั้งทองรูปพรรณ

เอาไปขายในโลกออนไลน์ผ่านเพจเฟซบุ๊คครับ
โทรศัพท์มือถือนาฬิกาข้อมือแบรนด์เนมรวมถึงทองรูปภัณฑ์
แล้วก็ทรัพย์สินอื่นอีกจำนวนมากครับ
เป็นของกลางที่ตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีตรวจยึดได้

หมายจับของศาลจังหวัดอุดรธานี
นั่นก็คือนายธานุพงศ์อุทรักษ์อายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับ
โดยก่อนหน้านี้มีผู้เสียหายเป็นอดีตข้าราชการระดับสูง
เข้าแจ้งความว่าถูกคนร้ายงัดบ้านพักราชการ
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา
แล้วก็ทรัพย์สินศูนย์หายไปรวมทั้งสิ้นเกือบหกแสนบาท
ต่อมาตำรวจออกสืบสวนหาข่าวจนทราบเบาะแสจากกล้องวงจรปิด
ที่สามารถบันทึกภาพรถเก๋งของคนร้ายได้นะครับ
และเมื่อตามแกะบรอยก็เลยทราบว่าคนร้ายคือนายธานุพงศ์
ซึ่งเปิดขายสินค้ามือสองออนไลน์ผ่านเพจเฟซบุ๊ก
ชื่อว่าอุดรมีของขายขายทุกอย่าง
นี่แต่เอามาจากไหนไม่รู้แหละแต่ขายทุกอย่างนะฮะ
และติดตามไปจับกลุ่มตัวได้พร้อมกับของกลางที่หอพักของแฟนสาว
ในอำเภอกันธรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ
จากการสอบสวนนายธานุพงศ์ยอมรับสาภาพว่า
ก่อนที่จะมาก่อเหตุตระเวนลักทรัพย์นั้น
เคยเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยชื่อดังของภาคอีสานสองแห่ง
แต่สุดท้ายเรียนไม่จบจึงออกจากบ้าน

โดยบอกกับแฟนว่าทำธุรกิจส่วนตัวซื้อขายสินค้ามือสอง
ซึ่งสินค้าก็อย่างที่บอกว่าขายทุกอย่างนะ

คือได้มาจากการตระเวนลักทรัพย์ทั้งสิ้นเลยนะครับ

ก่อเหตุงัดบ้านพักในพื้นที่อุดรธานีมาแล้วหกหลัง
แต่นายธานุพงศ์อ้างว่าก่อเหตุเพียงสามครั้ง
และไม่ให้ความร่วมมือในการสอบสวนขยายผล
โดยอ้างว่าจำไม่ได้นะครับว่าก่อเหตุที่ใดไปบ้าง
ซึ่งจากการตรวจสอบประวัติยังพบว่านายธานุพงศ์
เคยถูกจับดำเนินคดีลักทรัพย์มาแล้วในจังหวัดมหาสารคามอีกด้วยนะครับ